มาดูกันค่ะเรื่องของปฏิบัติการช่วยค้นหาทั้งโค้ช
แล้วก็นักฟุตบอล สิบสาม คนที่พัดหลงเข้าไปในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
หลายภาคส่วนเขาระดมสรรพกำลังกันอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
รัฐบาลเองค่ะก็มีส่วนร่วมในปฏิบัติการค้นหาครั้งนี้
ส่งความช่วยเหลือหลายด้านเข้าไปนะคะ
เราไปประมวลภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ที่ทางรัฐบาลได้เข้าช่วยในปฏิบัติการภารกิจครั้งนี้ค่ะ
วันที่ห้าของภารกิจสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศ
กำลังลุ้นส่งพลังและแรงใจ
ไปช่วยในการติดตามหาตัวโค้ช
พลัดหลงเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ทุกภาคส่วนได้ทุ่มสรรพกำลังกันค้นหาอย่างไม่ย่อท้อ
แม้ระหว่างทางจะเจอกับอุปสรรคหลายอย่างมาขวางกั้น
โดยเฉพาะรัฐบาลที่ไม่รอช้า
ระดมกำลังจากทุกภาคส่วนเข้าให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งทันทีที่หัวเรือใหญ่อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กลับจากภารกิจในต่างประเทศ
ก็ให้สัมภาษณ์ทันทีถึงความเป็นห่วง
ตั้งแต่วินาทีที่ได้รับรายงานข่าว
พร้อมยังได้ใช้โอกาสวันคล้ายวันประสูติ
เข้ากราบสักการะสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ขอพรให้ทุกคนปลอดภัย
และเตรียมลงพื้นที่ด้วยตัวเองเพื่อติดตามสถานการณ์
รวมทั้งให้กำลังใจกับครอบครัว
และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทั้งชาวไทยและต่างชาติ
อีกประเด็นก็คือผมเป็นห่วงเด็กกับโค้ชสิบสามคน
ผมก็ติดตามมาทุกวันนะก็คราวนี้ก็ได้วันนี้
ช่วงนี้ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปในพื้นที่อยู่นะครับ
แล้วก็ทุกหน่วยงานในพื้นที่ก็ติดตาม
ผมก็เป็นกำลังใจก็คิดว่าเดี๋ยวเราช่วยกัน
ทุกแรงใจก็คงต้องสำเร็จนะต้องสำเร็จ
เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้นำเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าขนาดใหญ่
จากกรุงเทพมหานคร ห้า เครื่อง
ไปเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ
โดยมีกองทัพอากาศลำเลียงไปยังพื้นที่
พร้อมความเชื่อมั่นว่าภารกิจนำตัวทั้งหมดออกมาจะสำเร็จ

แต่ยังมีความร่วมมือจากหลายประเทศเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่ต่างจากทุกเหล่าทัพที่พร้อมสนับสนุนภารกิจสำคัญในครั้งนี้
โดยมีผู้นำเหล่าทัพสับเปลี่ยนหมุนเวียนลงพื้นที่
กองทัพบกที่จะส่งกำลังกองร้อยปฏิบัติการพิเศษ
สนับสนุนความพยายามของทุกหน่วยงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมกำลังทหารจากหลายหน่วย
จัดกำลังเป็นชุดปฏิบัติการค้นหา
รวมถึงชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลเมงรายมหาราชและครัวสนาม
พร้อมชุดปฏิบัติการรบพิเศษจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ฝึกซ้อมในการช่วยเหลือและกู้ภัยทางอากาศ
ไปสนับสนุนปฏิบัติการค้นหา
เช่นเดียวกับกองทัพเรือที่จะส่งกำลังหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
กองเรือยุทธการหรือหน่วยซิลไปสมทบเป็นอีกหนึ่งกำลังหลัก
ในภารกิจดำน้ำค้นหาทั้งสิบสามชีวิต
เช่นเดียวกับมนุษย์กบกองบังคับการตำรวจน้ำ
ที่จะไม่หยุดจนกว่าภารกิจพาทั้งสิบสามคนกลับบ้าน
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่วันพรุ่งนี้
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ลงพื้นที่ล่วงหน้าไปติดตามสถานการณ์เป็นครั้งที่สอง
ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี
ร่วมประชุมรับฟังการปรับแผนช่วยเหลือ
ที่จะหาวิธีที่ดีที่สุด
ทั้งการสูบน้ำออกจากถ้ำหาโพรงถ้ำรวมถึงเจาะผนังถ้ำ
ยังไม่รวมความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจ
ของผู้มีประสบการณ์ดำน้ำจากอังกฤษ

เพื่อนำทั้งสิบสามชีวิตออกมาสู่อ้อมอกของครอบครัว
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน